เป็นเรื่องของคนงานจะไปขุดวางท่อระบายน้ำซ่อมท่อระบายน้ำตรงนี้
แล้วปรากฏว่าคือเข้าไปกันคนงานห้าคน ค่ะ สามคน
จังหวะลงไปคุณผู้ชมดินมันสไลด์ลงมา
ทับร่างคนงานสามคนเสียชีวิตเลยค่ะค่ะ
ดูเรื่องนี้กันหน่อยมันเกิดอะไรขึ้นยังไงบ้าง
เจ้าหน้าที่กู้ภัยบางแก้วและกู้ภัยสุโขทัยเร่งช่วยชีวิตคนงานสามคนนะคะ
อย่างที่บอกถูกดินสไลด์เนี่ยคุณผู้ชมเราต้องเซ็นเซอร์เอาไว้นะ
ทับร่างฝังอยู่ใต้ดินอะ บริเวณด้านหลังโรงพยาบาลสุโขทัย ค่ะ
ซึ่งเขากำลังขุดเปิดหน้าถนนคันดินจะเชื่อมท่อระบายน้ำ
จากคูน้ำที่บำบัดแล้วของโรงพยาบาลเนี่ยจะให้ไประบายลงคลองแม่รำพัน

ทางด้านพันธบรวจเอกภัยบูลกาศอุดมค่ะผู้กำกับสพเมืองสุโขทัย

ทีนี้เบื้องต้นเนี่ยก็ไปรู้มาว่ามีผู้รับเหมาเนี่ยกับคนงานสี่คนทั้งหมดรวมห้านะ

จังหวะที่คนงานสามคนกำลังเทปูนวางฐานอยู่
ดินด้านบนมันเกิดสไลด์ลงมาแล้วทับคนงานทั้ง
เสียชีวิตตรงนั้นเลยอะช่วยกันไม่ได้นะคะ
เจ้าหน้าที่เนี่ยคือมาถึงจะมาช่วยเหลือรีบใช้รถแบ็คโฮลขุดเปิดหน้าดิน
กว้างสักประมาณห้าเมตรลึกสี่เมตร
กู้ภัยเนี่ยโอ้โหใช้มือด้วยอะต้องใช้ทั้งจอบทั้งเสียมรถแบ็คโฮเนี่ยมาขุดเอานะคะ
คือมาขุดพยายามจะหาร่างขึ้นมาปรากฏเจอค่ะ

คนแรกเลยที่เจอคือนายสักกรินภูลประเสริฐอายุ ยี่สิบหก ปี
อีกสองคนคุณผู้ชมเป็นสามีภรรยากันด้วย
นางสาวขวัญใจนาทะทองอายุสี่สิบห้า
และนายภัยศาลนาทะทองสามี เนี่ย
เขาบอกว่าสามคนนี้เพิ่งมาทำงานได้แค่สองวันนะ
แล้วมันก็ดันเป็นงานที่เขาจะต้องพยายามเร่งดำเนินการให้มันแล้วเสร็จนะคะ
โดยโรงพยาบาลเนี่ยเป็นผู้ว่าจ้างบริษัทเอกชนแห่งนี้นะคะ

นายสิทธิชัยปรีทุ่งอายุสี่สิบปีเขาเล่าแบบนี้ว่า

กำลังจะลงไปเปลี่ยนเพื่อนที่อยู่ด้านล่างนี่แหละ
จังหวะนั้นอยู่ดีดินก้อนใหญ่เนี่ยโอ้โหมันไหลลงไปอะค่ะ
ลักษณะพับจากด้านบนลงไปทับทั้งสามคนเลยค่ะ
ตอนนั้นน่ะอยากช่วยมากได้ยินโอ้โหเสียงแบบ

เขาเลยวิ่งค่ะวิ่งไปขอความช่วยเหลือ

ที่กำลังขุดดินอยู่ห่างออกไปสักห้าร้อยเมตร ค่ะ

เพราะดินที่ขุดขึ้นมาก็ล่วงลงไปอีก
ขุดดินขึ้นมามันก็ไหลลงไปอีก ค่ะ ค่ะ
เจ้าตัวเป็นยังไงลองฟังเสียงดูค่ะ
มันทับครับ กำลังเทปูนครับ เทได้ครึ่งนึงแล้ว กำลังทำอะไรอยู่ อ๋อจะเทปูน เขาลงไปอยู่ข้างล่างพอดีแล้วดินมันก็สไลด์เหรอคะทั้งหมดกี่คนคะ แล้วพี่อยู่ข้างบนทำอะไรคะตอนนั้น ผสมปูนไปไม่ทันแล้วหรือว่า สาม ผสมปูนอยู่ ผมไม่ทันผมวิ่งไปตามไมโครมาช่วย เอาจริงๆอะพี่ปอคุณผู้ชม
เขาอะคือเสียขวัญอะค่ะ

เพราะว่าเห็นเพื่อนถูกดินทับต่อหน้าต่อตา

ได้ยินแต่เสียงร้องขอความช่วยเหลือ
ไปตามคนมาช่วยกันขุดดิน
มันก็ไม่ได้แล้วไม่ทันแล้ว

นำกลับไปบำเพ็ญกุศลตามประเพณีที่ภูมิลำเนาแล้วค่ะ
ส่วนบริษัทที่ว่างจ้างคนงาน

ทางเจ้าของบริษัทแล้วก็พยานในที่เกิดเหตุ

ก็ยังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหากับใครนะคะ

ทุกคนเลยคนงานที่อยู่ในเหตุการณ์นะคะ

เพราะว่าการขุดดินลงไปลึกแบบนี้
คือบางทีมันคงต้องมีอะไรที่ช่วยกันดิน

เพราะว่าดินจำนวนปริมาณมหาศาลนี้
เวลามันถล่มทับคือมันหายใจไม่ออกแล้ว